ดูเรื่องนี้กันหน่อยถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวันก่อนเรานำเสนอถังแก๊สระเบิดที่ร้านข้าวต้ม
ไฟลุกท่วมลูกค้าที่กำลังกินข้าวต้มกันอยู่ก็
เรียกว่าหนีกันกระเจิงเลยนะคะเพราะว่าอันตรายมากจริง

เดาสาเหตุไม่ได้ ว่าเกิดจากอะไรคนก็ตื่นตระหนกกันไปนะคะเออนั่นสิ
วันนี้เราได้ภาพในอีกมุมหนึ่งนะคะว่า
ไฟที่มันลุกแบบนี้แล้วก็เป็นอันตรายแบบนี้เนี่ย

เขาก้มไปหมุนวาวถังแก๊สเนี่ยคือเขาหมุนไปอีกทางหนึ่งอะคุณนัทพงศ์เขาหมุนไปอีกทางนึงแล้วแก๊สเนี่ยมันก็รั่วติดไฟลุกพลึบแบบนี้ค่ะ
ตกใจกันทั้งร้าน คลิป ฮะ
นี้ลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้นะคะแล้วก็เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะที่เอามาโพสต์ให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ฝากเตือนคนใช้แก๊สบอกว่าเปิดวาวแก๊สเนี่ย
ทีแรกเนี่ยคิดว่ามันปิดแล้วหมุนผิดทาง
ก็ต้องปิดเตาแก๊สก่อนเสมอนะถ้าจะเปลี่ยนถัง
อันนี้สำคัญจริงจริงนะคุณผู้ชมค่ะนะคะต้องปิดถังแก๊สก่อนที่จะเอ่อ
ปิดเตาแก๊สก่อนที่จะเปลี่ยนถังแก๊สเสมอ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหนี่โชคดีค่ะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
มีคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านบาดเจ็บเหมือนกันแต่เล็กน้อย
ส่วน ลูกค้าพนักงานคนอื่นๆเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ฮะ
โอ้โหแล้วก็ข้างบ้านก็มาช่วยดับเพลิงเอาไว้ได้ทันค่ะ
ก็เลยไม่ลุกลามบานปลายนะคะ
อุทาหรณ์สำคัญจริงคุณผู้ชมค่ะ